ชุดเฉพาะกิจของฝ่ายปกครองค่ะเขาบอกปฏิบัติ

ช้าแตกจ้าแตกค่ะ

เป็นห้องปิดทึบเปิดเพลงดังสนั่นเลยแสงไฟ

นะคุณแล้วมั่วสุมดื่มกินเครื่องดื่มแอล
กอฮอล์เต้นกันสุดมันนะคะ ตอนแรกนักท่อง
อาจจะงงอยู่นะเอ๊ะพี่พวกนี้เนี่ยร่วม

เจ้าหน้าที่มา มันฮาโลวีนตรงไหนนะเป็นชุดเจ้าหน้าที่ สุดท้ายนี่ขึ้นเวที

เจ็ดถึงสิบเก้า ปีเยอะมาก

ให้กับคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี

แน่นอน ทีนี้ ทางด้านของผู้ตรวจราชการกรมการปก ใช่ ฮะ

ไม่มีทางหนีไฟเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติ

ใช้อาคารแล้วเดี๋ยวเสนอผู้ว่าบอกปิดไปเลย

ช้าเชียงใหม่แตก อ่าค่ะ ไปดูอีกที่ไหม

วับเหมือนกันไฟเพียบเลยค่ะที่นี่เป็นบาร์

เห็นคาหนังคาเขาเลยค่ะทำอะไรรู้ไหมคะ

ขย่าอยู่ในแก้วกำลังเล่นกันเลยยึดเงินสด

นักพนันไปสามคนค่ะที่สำคัญต่างด้าวเนี่ยกี่คนรู้ไหมคะที่ทำงานผิดกฎหมายสิบคน

โรงพักก็ดำเนินคดีกันไปค่ะ